ดิฉันเห็นข่าวนี้แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์แล้วมีคนไปคอมเมนต์กันเยอะมากเลย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์นะคะ
ที่มีชายเร่ร่อนในซอยสายไหมสาม
ไปขอกินก๋วยเตี๋ยวฟรีจากร้านก๋วยเตี๋ยว
เพราะว่าเขาไม่มีเงินแล้วก็ขอกินฟรีเป็นประจำ
แต่กลายเป็นว่าก็คงไปพูดอะไรกับเจ้าของร้านเนี่ยแหละ
เจ้าของร้านโมโหสาดน้ำร้อนใส่เลยจนเป็นแผลเวอะหวะค่ะ
วันนี้มีข้อมูลจากสองฝ่ายเพิ่มเติมนะคะ
แต่ว่าไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
ไปหาหมอเดี๋ยวผมสแกนให้แล้วก็ให้หมอทำแผลหน่อยพอทำแผลเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้ว เราดูแผลตรงนี้ครับพี่เอากล้องมาดู
ใกล้ๆโอ้โห อืม มันเยอะอยู่นะ เยอะเยอะ.

ไม่มีที่อยู่ใช่ไหมครับแล้วเขาก็หิวข้าว

แล้วปรากฏว่าคือคือคงหิวอะครับทางร้านเขาก็ไล่
ร้านก็เลยเอาน้ำร้อนที่หม้อก๋วยเตี๋ยวสาดมาที่ตัวเขา
คุณผู้ชมขนาดเราเบลอภาพคือแผลก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับแผลใหญ่เลยน้ำร้อนสาดเข้าไปแล้วเข้าที่ช่วงท้องก็ผิวบางหน่อย
แผลเวอะหวะ อันนี้คือผู้ช่วยสสเขตสายไหมไปช่วย
ผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าเป็นคนเร่ร่อนไปขอกินก๋วยเตี๋ยวฟรีเนี่ยนะคะ
ขอเรียกว่านายชัยยาก็แล้วกันอายุสี่สิบเก้าก็แผลเวอะหวะอย่างที่เห็น
ทีนี้ก็ไปพบตำรวจด้วยสอนอสายไหมไปแจ้งความดำเนินคดี
ทีมข่าวก็เลยสอบถามนายชายาคนนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นายชายาบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ยี่สิบสี่ตุลาคมไปขอกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เขาไม่มีเงินแต่ไปขอกินบ่อยไปขอกินก๋วยเตี๋ยวฟรีร้านนี้เป็นประจำครับ
เขายอมรับว่าพูดจาไม่ดีกับเจ้าของร้านก่อนค่ะ
นายชัยยาบอกว่า ทางร้านถามว่าเอาเลือดไหม
แต่ผมตอบกลับไปว่าอยากจะเอาเลือดสาวเห็นมีสาวนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วย
แต่นายชายาคือเมานะเมาด้วยเมาแล้วไปขอกินก๋วยเตี๋ยว
ร้านบอกว่าเอาเลือดไหมบอกว่าอยากจะเอาเลือดสาว จะเอาเลือด
เจ้าของร้านก็เลยโมโหก็เอาไล่ไล่ไปไปไปไปจากร้านก่อนครับ
ถ้าไม่ไปจะเอาน้ำสาด คือเหมือนกับว่า อืม
แต่เอาน้ำร้อนสาดเลยมาจากกระบวยลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ

สาดไปเลยจนเป็นแผลเวอะหวะตั้งแต่ราวนมฝั่งขวาลงไปจนถึงต้นขาขวา
แต่นายชายาบอกว่าผมก็ไม่ได้ไปหาหมอนะ

นอนรอด้วยความเจ็บปวดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ

นั่งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อสองวัน

ซึ่งเขานั่งอยู่แบบนี้สองวัน
เขายืนยันว่าไม่ได้จะเอาผิดอะไร
ไม่ได้จะไปเรียกร้องอะไรกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
เพราะว่าทางร้านเคยให้กินฟรีบ่อยสนิทกัน

แต่ก็คงทำให้เจ้าของร้านไม่พอใจละมั้ง
สาดน้ำร้อนใส่แบบนี้

แต่ผมผมก็ไม่คิดไม่คิดในใจว่าจะเป็นน้ำร้อน
จริงจริง

แล้วเราทนได้ไงตั้งตั้งหนึ่งวันวันหนึ่งวันกว่าเลย

วันนั้นวันนั้นถามจริงคุณลุงเมาไหมวันนั้น
ก็รู้สติไหมรู้ครับแต่แต่มีอาการนิดหน่อย

นี่ไงก็เหมือนที่นักข่าวถามว่าตอนเกิดเรื่องคุณลุงเมาไหม ก็เมา
แล้วก็บอกอยากเอาเลือดสาวกินเลือดสาวอย่างนี้นะคะ
คุณผู้ชมหลากหลายความเห็นมากจริงอ่านทุกข้อความนะคะ
ที่คุณผู้ชมส่งมาทางเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวส์โชว์
แล้วก็ที่ขึ้นอยู่หน้าจอไทยรัฐทีวีด้วยความเห็นแบบหลายมุมมองมาก
ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้ค่ะทางฝั่งเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะก็ไปที่สอนอสายใหม่
ไปเจอตำรวจไปแสดงตัวเพื่อรับผิดชอบและขอโทษในชัยยาที่ทำให้เจ็บตัว
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวผู้หญิงคนนี้นะคะนางสาวออนอุมาค่ะ
นายชายายกมือขอโทษแบบนี้ แล้วก็ยอมรับว่าพูดจาไม่ดีกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวจริงๆ ครับ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวให้ข้อมูลเพิ่มแบบนี้นะคะเธอบอกว่าวันเกิดเหตุลูกค้าเยอะมากเลย
แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าผู้หญิงนายชายาก็ทำทีมามองลูกค้า
ก็เลยไล่ให้ไปนั่งที่อื่นเพราะว่าตอนนั้นที่นายชัยยามาหา
ไม่ได้จะมาขอก๋วยเตี๋ยวกินตามปกติเหมือนตั้งใจมามองสาวในร้านก๋วยเตี๋ยว
แต่พอไล่แล้วเนี่ยนายชายาไม่ยอมไปก็ขู่ว่าถ้าไม่ไปเดี๋ยวเอาน้ำร้อนสาดนะ นายชายาก็กลับไป
แต่วนกลับมาใหม่อีกรอบเกือบจะมีปัญหากับลูกน้องในร้าน
เจ้าของร้านบอกว่าเธอก็ไปเคลียร์นายชายาเต้นยั่วยุด้วย เต้นด้วย เต้นด้วย
แล้วเดินพุ่งมาหาด้วยเธอก็เลยสาดน้ำร้อนใส่
บอกว่าไม่คิดว่าจะโดนเยอะแบบนี้
เพราะว่าพอสาดไปเนี่ยก็ยังเห็นนายชายาเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้ตลอด
เธอก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่เธอสาดไปเนี่ยโอ้โหนายชายาเป็นแผลเวอะวะขนาดนั้น
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่าเอาจริงนายชายามากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านฟรีเจ็ดปีแล้วนะ
กินมาเจ็ดปี ปกติก็พูดจารู้เรื่องดีห้ามก็ฟังไล่ก็ไป
แต่ทำไมไม่รู้ครั้งนี้พูดจาไม่รู้เรื่องก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เมื่อกี้ก็คุยกับนายชายาเรียบร้อยแล้ว
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกโอ้โหฉันเห็นแผลในชายาก็ตกใจนะ

วันเกิดเหตุพอสาดน้ำร้อนไปเนี่ย นายชายาไม่เดินกลับมาเลยไงคะ
แต่ก็เดินวนไปวนมาอยู่แถวระแวกก็เลยคิดว่าคงเล็กน้อยคงไม่มีอะไร
แต่ตอนนี้ก็พูดคุยขอโทษทำความเข้าใจกันดีแล้ว
พี่ก็ถือน้ำร้อนไปด้วยรอบนี้พี่ก็ตักน้ำร้อนถือไปด้วยนิดนึง
ถือไปพี่ก็ไล่มันไล่มันไล่มันมันก็ค่อยถอยไปค่อยถอยไปค่อยถอยไปเรื่อยจน
จนเกือบถึงหน้าร้านส้มตำนู่นแหละไปทางนั้นแหละ
มันก็เดินกลับเข้ามาหาพี่รอบเนี้ยมันก็วกเออมันก็เดินหน้าเข้ามาหาพี่
พี่ก็ต้องป้องกันตัวพี่ก็ต้องระวังไอ้นี่เออพี่ก็ปล่อยน้ำแหละ
พี่ก็ปล่อยน้ำก็โดนตัวมันถ้าพี่ไม่ปล่อยไม่นี่มันก็โดนตัวพี่
เราก็เลี้ยงเขามาให้เขากินมาเขามาขอให้ก็เจ็ดปีแล้วเนอะ
ก็ถือว่าถามว่าก็คุ้นอยู่แหละเมาแบบหลุดหลุดหลุดโลกไปเลยก็มี
แต่มีวันไหนไหมที่ไม่เมาอะจากที่พี่รู้จักเขามาไม่มี
คือจะมีเงินซื้อเหล้ากินแต่ไม่มีเงินซื้อข้าวกินนะนะ
พี่ก็บอกเออถ้าหิวจะอะไรจะกินข้าวหิวข้าวหิวน้ำมานะให้กิน
แต่ถ้ามาขอเงินเนี่ยพี่ไม่ให้เพราะว่าเขาจะเอาไปซื้อเหล้ากิน

นี่ค่ะก็ฟังความทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายนายชายาและเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
ทีนี้คนที่ไปช่วยในชายาผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมบอกว่า
ตอนที่เห็นนายชายานอนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยแล้วตัวเป็นแผลเวอะหวะแมลงวันตอมเลยนะ
กลัวว่าจะติดเชื้อก็เลยรีบพาไปหาหมอแล้วก็พาไปแจ้งความ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะสายไหมซอยสาม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะอยู่ในซอย
มีพ่อค้าร้านอาหารในซอยนั้นบอกว่านายชายาอยู่แถวนี้มาเจ็ดปีกว่าแล้ว
ปกติก็นอนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนั่นแหละแล้วก็ขอเงินจากคนที่ไปซื้อของ
แต่พอได้เงินมาก็เอาไปซื้อเหล้าเวลาเมาก็ชอบมองสาวชอบแซวชอบพูดจาไม่ค่อยดี
เจ้าของร้านบางร้านเขาก็ไม่พอใจแต่พ่อค้าคนนี้บอกว่า
ก็สงสารนะไม่ใช่แค่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ให้กินฟรีนะร้านผมผมก็ให้กินฟรีให้กินฟรีมาตลอดด้วย เขาขอหมด ข
ทางผู้กำกับสนสายไหมก็เลยบอกว่าเบื้องต้นนะคะก็ต้องแจ้งข้อหา
ตัวเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนางสาวออนอุมาค่ะ นี่ค่ะข้อหาทำร้ายร่างกาย ครับ
รวบรวมพยานหลักฐานรวบรวมผลตรวจร่างกายของนายชายาจากคุณหมอด้วย
คือเป็นอาญาแผ่นดินตำรวจต้องดำเนินการนะคะถึงแม้ว่าผู้เสียหายจะไม่แจ้งความเอาผิดก็ตาม
นี่ค่ะก็อาจจะมีการปรับเป็นลักษณะของการปรับเป็นค่าเสียหายอะไรอย่างนี้
แล้วก็ดูแลรักษาพยาบาลคนเจ็บแล้วแต่ตกลงบางทีก็อาจจะมีการไกล่เกลี่ยกัน
มันก็เลยเป็นสองมุมมองเลยอะเนาะ ใช่คุณผู้ชมยังแสดงความคิดเห็นแบบหลากหลายมากเลยจริง
แต่มันก็ต้องแยกเป็นสองส่วนด้วยนะระหว่างเร่ร่อนมาขออาหารทานก็ให้เขาทาน
แต่ว่าคนที่เร่ร่อนไปปงไปป่วน แต่จะไปถึงขั้นแบบไปทำร้ายร่างกายกัน
ว่าเอาน้ำร้อนสาดฟึ๊บเข้าไปอย่างนี้มันก็ตรงนี้มันก็ไม่ได้
ค่ะแต่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยก็คืออย่างพ่อค้าอย่างนี้เขาบอกว่า
ชายเร่ร่อนคนนี้นายชายาคนนี้นอนหน้าร้านสะดวกซื้อมาเจ็ดปีอย่างเงี้ย เนี่ย
เนี่ยต้นเรื่องเลยอะก็คือทำไมปล่อยให้เขาอยู่แบบนั้น